คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันที่คู่นี้กันบ้างนะคะ

เจมส์จิรายุค่ะเดินทางไปแจกความสดใส
ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะตลาดน้ำดอนหวายจังหวัดนครปฐม
แต่แต่แต่ขอถามเรื่องความรักของแฟนสาวหน่อยแล้วกันนะคะ

พระเอกหนุ่มบอกว่าวันวาเลนไทยที่ผ่านมาก็ติดงานนะคะ

ไม่ได้กลัวโดนแฟนคลับบางกลุ่มถล่มนะจ๊ะ
วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาผมแบบไปทำงานแล้วกลับมาค่อนข้างดึกครับ
ไปถ่ายไปถ่ายงานแล้วมันกลับมาก็ดึกมากแล้ว

ต้องรอดูเวลาฮะเดือนนี้แน่นมากเลย
เขาให้อะไรเราคะ อ่าเป็นเป็น

แต่หลายคู่เขาแบบมาอวดกันสุดฤทธิสุดเดชนะ

คู่นี้เขาก็นิ่งเรื่อยไม่หวือหวา
ไม่ได้มีภาพอะไรที่แบบว่าออกมาให้แบบว่าเออทรมานใจแฟนคลับเท่าไหร่ ใช่
คือการไม่ลงรูปคู่กันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รักกัน
หรือว่ามีปัญหาระหองระแหงนะคะ